ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนครับ

เปิดหัวคู่แรกก็คือมุมแดงครับ
ระคังทองเทศบาลตะบลนาอ้อพบกับ
เพชรสายมูลค่ายแสนสุขยิมในมุมน้ำเงินนะครับ
ก็ยกแรกครับยังดูเชิงกันอยู่ครับ
ยกสองเนี่ยความมันเริ่มเกิดครับ
มีลูกหนักมากขึ้นหลายจังหวะนะครับ
ระคังทองมวยรุ่นน้องเนี่ยต่อยแบบไม่เกรงศักดิ์ศรี
มวยรุ่นพี่เลยครับที่ออกแข้งแทงเข่า
ส่วนเพชรทรายมูลพยายามต่อยด้วยหมัดนะครับสวนออกมา
โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ไม่ไหวซะแล้วแหละครับ
เจอแทงเข่าสวนเข้าไปถึงกับสุดครับ
ก็เป็นระคังทองที่เสียบเข่าเอาชนะน็อกใน
ยกที่สองไปได้นะครับ